ก็เหลืออีกไม่กี่นาทีนะครับทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยครับ
ก็จะลงสนามในเกมที่สองพบกับทีมชาติมาเลเซียนะครับ
ในเวลา สิบหกนาฬิกานะครับซึ่งเกมแรกที่ผ่านมาเนี่ย
ผลงานดีนะครับเก็บสามแต้มเอาชนะสิงคโปร์มาสามต่อหนึ่งนะครับ
เกมนี้ถ้าชนะได้อีกนะครับโอกาสที่ทีมไทยจะเข้ารอบต่อไป
ก็มีโอกาสสูงนะครับซึ่งล่าสุดเองนะครับ
อิสระศรีทะโลก็มีการจัด สิบเอ็ด ผู้เล่นคนแรก
เผยพิมายนะครับ เดี๋ยวอัปเดตกันก่อนแล้วกันนะครับ
ทีมชาติไทยเจอกับมาเลเซียครับเกมแรก ไทยชนะสิงคโปร์มาสามต่อหนึ่งนะครับ
เกมนี้ก็ยังไม่มีโจทานเข็มดีแล้วก็เศรษฐศิษย์สุวรรณเศรษฐ์นะครับ
ที่ยังไม่ได้เดินทางมาร่วมทัพทีมไทยนะครับที่เหลือก็ถือว่ายังอยู่กันครบนะครับ
ไปดูมาเลเซียกันบ้างครับมาเลเซียของ เอลันโกวานเอลาวาลาซัน
กุญสือของมาเลเซียก็ยังคงจะใช้ชุดเดิมครับที่ชนะทางสปปลาวมา ห้าต่อหนึ่ง นะครับ
นำโดยซิกอิกซันยืนเฝ้าเสานะครับแล้วก็กัปตันทีมนะครับมูไคลี่อัสมันนะครับ
สิบเอ็ด ผู้เล่นของทีมชาติไทยนี่ออกมาแล้วนะครับเจอกับมาเลเซียในระบบ สี่ สาม สาม นะครับ
ผู้สาประตูเป็นโสพลวิทย์ลักย่านนะครับกองหลังก็มีพงศกรตีศาสตร์
จักรพงศ์แสนมะฮุงทรงชัยทองฉ่ำฉัดมงคลเรืองธนโรธอิรฟานดอเลาะ
ชานรงค์พรมศรีแก้วลีออนเจมส์ครับแนวลุกก็จะมีปุรเชษฐ์ทอดสนิท
ธีรศักดิ์เผยพิมายแล้วก็อาชิตพลคีรีลมนะครับ

ทีมไทยทำได้ดีกว่านะครับชนะสองแล้วก็

ล่าสุดที่เจอกันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับในรอบแบ่งกลุ่ม
ไทยเนี่ยแพ้มาเลเซียไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับ
ส่วนบรรยากาศหน้าสนามทัพช้างศึกที่จะลงสนามเจอกับมาเลเซีย
วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาเนี่ย ทีมข่าวของเราเนี่ยเก็บภาพมาฝากนะครับ
อุณหภูมิเนี่ยสามสิบแปดองศาเลยครับ
ซึ่งก็ไม่ต่างจากประเทศไทยในตอนนี้เหมือนกันนะครับ
ส่วนแฟนบอลครับแฟนบอลทีมชาติไทยก็มีการให้สัมภาษณ์ว่า
ยังรอบัตรเข้าชมจากสถานทูตไทยในกัมพูชาอยู่นะครับ

แต่ความต้องการบัตรเนี่ยมันมากกว่านั้นนะครับ
พร้อมก็มองว่าหากเป็นการระบบขายบัตรนะครับ

เพราะมีคนจำนวนมากครับที่จองบัตรได้ครับ
แต่ไม่ไปดูนะครับแล้วก็ยังทิ้งบัตรไว้ด้วยนะครับ
ทำให้ ทางแฟนบอลไทยบางส่วน
ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปชมได้นะครับ เข้าฟรีเนี่ย การหาบัตรเนี่ยเข้าไปจองในในแอปเขาเนี่ย เปิดเข้าไปปุ๊บเต็มเลยถ้าเป็นระบบจำหน่ายบัตร
ผมว่ายังจะหาบัตรได้ง่ายกว่า เพราะถ้าเป็นระบบ จองในแอปเนี่ยมันมีคนจองได้แต่ไม่มาดู
จองแล้วไม่มาดูอย่างเงี้มันทำให้เสียสิทธิ์
คนที่เขาอยากจะมาเชียร์กีฬาจริง

ผมกลัวน้องเนี่ยถ้าเสียเร็วเนี่ยกลัวจะกลับมายาก

ถ้าได้ก่อนน้องจะคลายความกังวลไปนะครับ